คุณผู้ชมครับท่ามกลางสภาวะทางเศรษฐกิจในตอนนี้ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็มีคนออกมาแนะนำนะครับว่าให้นักธุรกิจไทยนั้นไปลงทุนในต่างประเทศ
โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน
ตอนนี้หลายประเทศครับมีศักยภาพในการเติบโต
แต่ว่าโอกาสของคนไทยจะมีมากน้อยแค่ไหน
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
สกายเข้ามาคุยกันสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
ก็ต้องบอกว่า โอกาสของการลงทุนแบ่งได้เป็นสองทางนะครับครับ
ทางแรกก็คือเป็นลักษณะที่ลงทุนผ่านการลงทุน ตลาดหุ้น
อีกทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการเข้าไปลงทุนจริงๆนะครับ
ซึ่งก็อาจจะส่วนหนึ่งได้ผลประโยชน์ในเรื่องของฐานแรงงานฐานผู้บริโภคนะครับ
เพราะว่าในเชิงของการทำธุรกิจเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือในเรื่องของตลาดผู้บริโภค
แล้วก็ในเรื่องของต้นทุนนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันพิจารณาในเรื่องของระบบขนส่งโลจิสติก
แต่นอกเหนือจากระบบขนส่งโลจิสติกแล้วเนี่ยปัญหาโครงสร้างใหญ่ของเพื่อนบ้านนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นปัญหาสำคัญเลยครับ เพราะว่าทำให้การย้ายฐานผลิตของประเทศไทยไปสู่ในตลาดเหล่านี้นะครับ
ถ้าเราพูดกันในเรื่องของเวียดนาม พม่า ลาวนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของเชิงโครงสร้างเหล่านี้นะครับครับ
แต่นี้ถ้าเราเข้าไปลงทุนแล้วในเชิงของการลงทุนผ่านตลาดหุ้น ก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นแล้วเราได้ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้ว
พฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับฉะนั้นในภาคของผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ย
จะเห็นตลาดของเขาอย่างชัดเจน ซึ่งมีประชากรรวมกันประมาณ ห้าร้อย ล้านคนโดยประมาณนะครับครับ
ประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้เนี่ยก็โตกันในระดับประมาณสัก หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราเป็นประเทศที่เราค่อนข้างจะ ใหญ่ละนะครับ
แล้วก็เรามีโครงสร้างในเรื่องของ ประชากรซึ่งกำลังจะเข้าสู่ สูงวัย
แต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้เนี่ยมีโครงสร้างของประชากรที่อายุเนี่ยอยู่ในวัยทำงาน แล้ว กำลังมีรายได้ที่ดีขึ้นนะ ครับครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นทั้งโอกาสที่ผู้ขายสินค้าในประเทศไทยมองหาผู้บริโภคในต่างแดน
กับอันที่สองก็คือในเรื่องของการที่ย้ายฐานผลิต แต่ต้องเป็นเฟสถัดไปนะครับ เพราะรอในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
การที่สามก็คือการเข้าไปลงทุนผ่านบริษัทนะครับผ่านตลาดหุ้น ซึ่งบริษัทต่างๆ เหล่านี้ที่อยู่ในตลาดหุ้นเวียดนามก็มีมากนะครับครับ
ขอถามอย่างนี้ด้วยกันว่าสมมติตัวผมเองเนี่ยต้องการจะไปลงทุนในประเทศในอาเซียน เราเองต้องมีความพร้อมต้องเตรียมตัวอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขระเบียบระเบียบ ครับ
ต่างเอื้อให้กับคนไทยเข้าไปในอาเซียนมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็หลักๆเลยนะครับที่เรามักจะพิจารณากันก็คือในเรื่องของอัตราภาษี
นะครับในเรื่องของตัวการถือหุ้นการเข้าไปลงทุนในธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง
ซึ่งเป็นเป้าหมายของเรานะครับเพราะว่าบางธุรกิจเองเนี่ย
รัฐบาลท้องถิ่นเองอาจจะไม่อนุญาตให้เราเข้าไปถือลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามมาในเรื่องของการหา partner นะครับ
ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะต้องพึ่งนะครับในเรื่องของพันธมิตรนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยในส่วนของธนาคารกรุงเทพเองเนี่ย
เราก็จะมีส่วนช่วยนะครับให้กับนักธุรกิจในเรื่องของการหาพันธมิตร partner นะครับ
ของคนท้องถิ่นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องประเมินในเรื่องของความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยน
หลายประเทศเองเนี่ยค่าเงินยังค่อนข้างผันผวน นะครับครับ
เมื่อค่าเงินผันผวนเนี่ยมันมีผลอย่างไร มันมีผลต่อในเรื่องของตัวเวลาเราจะนำเงินกลับนะครับ
ค่าเงินอ่อนมากเมื่อ convert แปลงสภาพมาเป็นบาทเนี่ยเราจะได้มูลค่าบาทที่น้อยลงนะครับ
อันที่สองก็คือค่าเงินที่ผันผวนมันมีผลต่อในเรื่องของต้นทุนทางด้านการเงิน
การหาแหล่งเงินทุนที่จะไปใช้สำหรับการใช้เป็นเงินกู้ครับ
คือเราต้องเรียนรู้กฎหมายกฎระเบียบเตรียมพร้อมในการเข้าไปลงทุนในอาเซียนถูกต้องไหมฮะ

ครับทีนี้ธนาคารกรุงเทพเองก็มีการลงทุนในอาเซียนอยู่บ้างแล้ว
รวมทั้งมีการจัดโครงการน่าสนใจชื่อว่าโครงการผู้นำธุรกิจแห่งอาเซียน
อย่างนี้คุณผู้ชมจะเรียนรู้โครงการเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็สำหรับผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับทางธนาคารกรุงเทพเองเนี่ยก็มีโครงการนะครับ

ท่านที่เข้าโครงการนี้จะได้เรียนรู้วิธีการเตรียมตัวนะครับ
รวมถึงในเรื่องของเรามีการเชิญนะครับนักธุรกิจนะครับที่เข้าใจในส่วนของตลาดเพื่อนบ้านมาเล่าให้เราฟัง นะครับครับ
ก็จะมาเปิดงานแล้วเล่าให้เราฟังนะครับว่าในทิศทางการเคลื่อนตัวเศรษฐกิจของเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับนักธุรกิจที่จะไป ลงทุนในประเทศเหล่านั้นครับ ครับ

ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ต้องรู้เรื่องของกฎระเบียบเงื่อนไขต่างในการไปลงทุนว่าเขาเอื้อให้กับเราเข้าไปมากน้อยแค่ไหน
โดยเฉพาะเรื่องของสิทธิพิเศษทางภาษี
รวมทั้งต้องดูเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคแต่ละประเทศว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไร
ต้องการจะบริโภคหรือไม่ชอบบริโภคอะไร เพื่อเรานั้นสามารถไปลงทุนในต่างประเทศได้เป็นอย่างดีครับ